ถูกทำร้ายที่สถานีขนส่งนะฮะ
หลังเก่ากลางเมืองขอนแก่นเลย
คือเขาบอกว่าสามีเนี่ยเป็นคนลงมือ
มีกล้องวงจรปิดจับภาพ
ขณะที่มีการยื้อยุดฉุดกระชากันได้

กล้องวงจรปิดนะฮะจับภาพของนางสาวบี
เธอเป็นหญิงเล่ร่อนนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
เดินร้องไห้เข้าไปที่บ้านของประชาชน

แต่เจ้าของบ้านไล่ไงไล่ให้ไปนะครับ

เห็นผู้ชายไม่สวมเสื้อมีรอยสักนะครับที่หลังเดินมาก็พยายามหนีนะฮะ
หลบอยู่ตรงนั้นตรงรถยนต์รถยนต์ที่จอดอยู่เธอเดินอ้อมรถไปนะครับ
หลังจากนั้นผู้ชายที่ไม่สวมเสื้อก็เดินตามไปแล้วไปฉุดกระชากกันตรงนี้เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
ฉุดกระชากันตรงเนี้ย จากนั้นนางสาวบีก็วิ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ในสภาพที่สวมกางเกงในตัวเดียวครับถือเสื้อมาด้วย
แล้วฝ่ายชายก็วิ่งไปลากตัวกลับไปยื้อยุดกันอยู่อีกพักหนึ่ง
จากนั้นก็หายไปจากนะฮะรัศมีของกล้องวงจรปิดนะครับ
เจ้าของบ้านก็พยายามห้ามไม่ให้ทะเลาะกันแต่ไม่มีใครฟังนะครับ
พลเมืองดีถ่ายภาพนะฮะผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้มีรอยสัก เป็นลายปลาแล้วก็ลายกราฟิกครับนะฮะ
คนที่ทำร้ายร่างกายนางสาวบีเนี่ยบนเก้าอี้ในสถานีขนส่ง สุดท้ายเธอเสียชีวิตครับคุณผู้ชม
ตำรวจสภเมืองขอนแก่นนะฮะได้รับแจ้งนะฮะก็เข้าไปตรวจสอบนะครับตอนตีสามเลยนะครับ
ใบหน้าฟกช้ำเนี่ยครับตอนที่เขาไปกัน ไม่พบเอกสารยืนยันตัวบุคคลใกล้กันเจอเบียร์กระป๋องหนึ่งกับเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่ง
ขวด พลเมืองดีนะครับโทรแจ้งตำรวจนะครับให้ข้อมูลบอกว่า
ได้ยินเสียงตุบตับตุบตับตรงตรงที่เกิดเหตุเนี่ยนะก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปดู
ไปเจอว่าผู้ชายเนี่ยกำลังทำร้ายร่างกายนางสาวบีอยู่แล้วก็วิ่งหนีไป
ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย ช่วงสายของวันนี้นะครับตำรวจชุดสืบสวนพยัคฆ์ครับ
ติดตามตัวผู้ก่อเหตุ ไปเจออยู่ในสถานีขนส่งผู้โดยสารขอนแก่นแห่งที่สองนั่นแหละ
นะฮะ ก็เลยนำนำกำลังเข้าควบคุมตัวนายสุริยาแพงชมพูอายุสามสิบหกปีเขาเป็นชาวหนองบัวลำพูนะ
เป็นคนเร่ร่อนเป็นชายเร่ร่อนเนี่ยฮะ ตำรวจไปถึงก็หลับไม่รู้เรื่องหลับหลับอยู่กับเพื่อน
วกวน ถอดเสื้อซิถอดเสื้อถอดเสื้อดูอะไรล่ะครับตำรวจถอดเสื้อดูลายสักนะฮะคุณผู้ชม นายสุริยามีรอยสัก
ลายปลากับลายกราฟิกตรงกับที่นี่ฮะนี่ฮะที่พลเมืองดีถ่ายรูปเอาไว้ก่อนหน้านี้
ชัดเลยถ้างั้นถูกตัว ก็เลยคุมตัวไปที่สภนะครับพร้อมกับเพื่อน
นายสุริยาอ้างว่าโอ๊ยนางสาวบีไม่ใช่เมียผม เป็นผู้หญิงขายบริการนั่น
เมื่อคืนก็ดื่มอยู่ด้วยกันเนี่ยดื่มจนเมาแล้วนางสาวบีพูดไม่รู้เรื่อง
ถอดเสื้อผ้าอยู่นั่นแหละห้ามก็ไม่ฟังก็เลยมีปากเสียงกัน
แล้วก็ถูกนางสาวบีตบก็เลยโมโหตบคืนนะดิ
แล้วเขากลับมานอนด้วยกันนี่แหละแต่นางสาวบีบอกอยากจะดื่มต่ออยากจะดื่มต่อ
มีปากเสียงกันอีกแล้วก็เลยเตะไปอีกครั้งหนึ่ง
อ้างว่าโอ๊ยที่มันตายเนี่ยไม่ใช่ผม เป็นโรคประจำตัว
เนี่ยไหลตาย จากการตรวจสอบประวัติเพราะว่านายสุริยาเคยถูกจำคุกนะฮะ อืม
ที่จังหวัดขอนแก่นนี่แหละในข้อหารักทรัพย์นะครับ
โทษมาเมื่อปีที่แล้วครับ

โอเคเนี่ย ได้ทำลายผู้ใดบ่เมื่อคืน ได้เฮ็ดบ่ บ่ครับบ่
ผู้หญิงไหมได้เห็นปะ ผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับ
ไปเจอกับนางวลัยพันธ์โมชา
เขาเป็นคนพื้นที่แหละเล่าบอกว่าสี่ทุ่มเธอกับเพื่อน
ก็นั่งกินหมูกระทะอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนี่แหละ
ได้ยินแล้วผู้หญิงร้องก็เลยเดินมาดู
ก็เห็นนางสาวบีไม่สวมเสื้อผ้าวิ่งมากลางถนน
แล้วก็สุริยาวิ่งตามมาลากตัวกลับไปบอกให้ไปใส่เสื้อ
แต่นางสาวบีไม่ยอมใส่แล้วก็นอนลงกับพื้น
สุริยาก็เลยเตะและทำร้ายร่างกายหลายครั้ง
จริงก็มีรบพออยู่ใกล้สองคนนะแต่ไม่มีใครช่วย
เธอต้องตะโกนบอกให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มารู้ข่าวครับ คือทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันนะ
สุริยาเนี่ยอ้างว่าที่นางสาวบีเสียชีวิตโรคประจำตัวแต่เธอไม่เชื่อหรอก
แล้วพักหลังเห็นทะเลาะกันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะลองฟังหน่อยฮะ
มาถึงตรงกลางถนนนี้นะคะเดินมาถึงตรงกลาง
ทีนี้ผัวลากเข้าไปลากเข้าไป ว่าใส่เสื้อใส่เสื้อ
ก็ผู้หญิงก็ไม่ยอมใส่ก็นอนลงทีนี้เขาเตะสวน
เตะเลยนะผู้ชายรูปร่างสูงสูงเตะเตะ ทั้งเตะทั้งทั้งนั่น
ป้ากลัวเขาตายป้าก็เลยตะโกนบอกยามว่า

ผู้เจ้าก็ไปซอยในเปียงคือยืนเบิ่งซื่อ
ที่เขาตายเสียจังไหนป้าก็เลยว่าอย่างนี้
พอดีมีคนมาตรวจยามตรงนั้นเขาก็เลยเดินมา
เขาก็เดินมามาสั่งสอนแต่ไม่ได้ทำอะไรผู้ชายนะ

เจ้าสิมาตีเขาจังไดสิมานั่นจังได
อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีกเด้อ
ได้ยินว่าเขามีโรคประจำตัวแต่อันนี้ผัวเขาพูดนะ
แต่ว่าป้าว่าไม่ใช่หรอกมันโดนโดนฆ่าตายแน่
เพราะว่าผู้หญิงตัวเล็กอะตัวเล็กมากเลยนะ
แล้วก็ผู้ชายตัวสูงสูงผัวเขาน่ะ เตะตั้งหลายที
ป้าว่าไม่รู้ว่าจากยามที่มาบอกอะ
กลับไปไม่รู้มันจะซ้อมอีกไหมมันจะตีอีกไหมซ้ำ
ช้ำในตายนะคะคิดว่านะ
คุณป้าวลัยพันธ์บอกไม่ใช่แค่คู่นี้นะ
เรียกร้องเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แถวนี้เยอะจริงจริงอืมอย่างวันนี้ที่ทีมข่าวไปนะเนี่ยฮะ
ตรงจุดเกิดเหตุก็มีคู่อีกคู่นึงนะฮะ

จนคนในพื้นที่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะ

พันธบรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจนะครับ
ท่านผู้กำกับสพเมืองขอนแก่นนะครับระบุว่า
ผู้ต้องหาจะให้การอะไรเป็นสิทธิของเขาว่ากันไป
แต่ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียด

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายได้
แล้วเดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาลครับ